อาหารหวานขนมหวานกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ

พาไปทานกล้วยทับสูตรโบราณ
ร้านนี้ขายดิบขายดีรุ่นสู่รุ่น
เจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองตรัง

ใช่ค่ะนี่คุณดูหน้าตา
แบบคือหน้าตามันเหมือนกันแหละ
ความที่จะเป็นกล้วยปิ้งกล้วยทับแต่ร้านนี้เขาการันตีว่าเป็นเจ้า
กเจ้าเดียวในเมืองตรังและเป็นสูตรโบราณด้วยนะคะ เจ้าของร้านคือนางยานีน้อยจำรัดหรือว่าคุณสานั่นเองค่ะเขาบอกว่า
สืบทอดแล้วก็ยึดอาชีพการทำกล้วยทับ
ของคุณแม่มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน
ทำมาทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบหกปีแล้ว

นามของกล้วยทับหน้าวิกเฉลิมตรังเก่านั่นเอง

เจ้าของร้านบอกเลยนะโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะว่าเคล็ดลับสำคัญอยู่ที่การเลือกกล้วยน้ำหวา
ต้องเลือกกล้วยที่สุกกำลังดี
นำไปหั่นเป็นแว่นพอดีคำ
แล้วก็ย่างบนเตาถ่านต้องเตาถ่านด้วยนะครับ
ย่างจนสุกได้ที่กล้วยจะมีสีเหลืองนวลขึ้นมา

แน่นอนแล้วมันทับ ทับด้วยไม้ที่ทับ
ทางร้านสั่งทำขึ้นมาโดยเฉพาะ
ไม่ใช่แบบเอาอะไรมาทับก็ได้นะ
ต้องเป็นไม้ที่เขาสั่งทำมาโดยเฉพาะ

เวลาเขาทับเนี่ยเขาจะมีใบตองรองไว้ด้วย

แล้วมันก็กันติดกับไม้ด้วยไงคุณ
ประโยชน์มันเยอะจริงถูกต้องแล้วนะคะ

ก็คือความหอมและความเข้มข้นของน้ำกะทิ

กะทิเป็นสูตรเด็ดไม่เหมือนใคร

ทำให้มีรสชาติอร่อยกลมกล่อมไม่หวานเลี่ยน

เพราะแม่เป็นคนเพชรบุรีแล้วก็แม่ก็ทำสูตรนี้มาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เป็นเจ้าแรกเจ้าแรกของจังหวัดตรังเลยค่ะ
ก็ที่น้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิเพราะว่าเราทำเข้มข้น
หวานมันทุกวันเราเราคือว่ากะทินี่ก็คือแบบวันต่อวันเลยค่ะ
เป็นอาชีพของแม่มาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วเสร็จแล้วทีนี้เรามาสานต่ออาชีพของแม่นี่ก็คิดว่าเออมันเป็นอะไรที่ที่แบบน่าภาคภูมิใจอะค่ะ
นี่โอ้โหเป็นสูตรโบราณที่แบบว่าสืบต่อกันมาจากรุ่นคุณแม่
แล้วตอบด้วยความภาคภูมิใจว่ามันเป็นสูตรที่สืบทอดกันมาแล้วก็ทำมาอย่างภาคภูมิใจด้วย
สำหรับร้านนี้มาดูราคาขายกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะปัจจุบันนี้ขายอยู่ที่สามไม้ยี่สิบบาทเท่านั้น
ใครอยากจะลองไปรับประทานก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะร้านกล้วยทับแม่เนียนสูตรโบราณ
หรือว่าจะโทรไปสั่งจองได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ศูนย์ ห้า นะจ๊ะ